สยิวสวงชวนสตันไปหลายวิ

เพราะเป็นความลับของพระเอกหนุ่ม

หุ่นหน้าซบนิสัยขี้เล่น

ยามเหงาเปิดแอปท่องโลกชาวสีม่วงส่องหาคู่เกณฑ์

พอถูกอกถูกใจก็นัดเจอกัน

ก่อนจะตะลุยศึกชักเกย่อ
โอ้ยเธอถูกเราอย่างนั้นไม่ได้

แบบแซ่บรัวตามภาษาพลังช้างศาล
เธอหัวเราะแบบชั่วมากนะ หัวเราะกระแดะมากเลย ผมขำเขา
สงสารแต่แฟนสาวอุตส่าห์เลือกแมน
แมนแต่ก็ยังมาเจอแมนบางมื้อเข้าไปอีก

มุ้งมิ้งยำเหงาเปิดแอปท่องโลกชาวสี คนเนี้ยแต่

ต่อสายหาแม่ชอบมาไฟหน่อยสิ นี่คนนี้
โทรเลยอยู่ใกล้ๆ รู้จักคนนี้ป่ะ ไหน

เมื่อก่อนที่เป็นอันนี้ไม่ใช่พระเอกนี่ว่ะ
พระเอกหนุ่มหุ่นหน้าซบนิสัยขี้เล่นแฝงเจ้าชู้หน่อย
พอมุ้ง ดูชอบรูปนี้จังเลย
พอมุ้งมิ้ง พอมุ้งมิ้งเจ้าชู้หน่อย
ยามเหงาเปิดแอปท่องโลกชาวสีม่วงส่องหา คู่เกย์ มีแฟนแล้วด้วย
พอถูกอกถูกใจก็นัดเยอะกันค่ะ

เป็นกีฬา เขานัดเจอกันคอนโดย่านชานเมือง

ต้องแมนสุดหนึ่งต่อ
แต่ทุกวันนี้มันก็หุ่นดีกันหมดหรือเปล่าวะ ใช่

เดี๋ยวนี้เก๋นี่หุ่นดีกว่าแท้
เดี๋ยวนี้เล่งอะดูแล้วเล่งดูไม่ออกไง
เดี๋ยวนี้เร่งรุ่งไงมันไว้หนวดไว้เข่าอย่างนี้หนึ่งต่อสองฮะใคร ไขปริศนาหน่อย
อีเป๊กแปมอะเหรออีเป๊กแปมถ้าเป็นเก้ง